ไปวัดบางพลับก่อนเลยครับคุณผู้ชม ฮะเขาไปขุดเจอรูปปั้นนางยักษ์ ค่ะ
นี่เก่าแก่เลยชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันสิ
วัดบางพลับเนี่ยอยู่อำเภอบางคนทีที่สมุทรสงครามครับ
วัดเนี่ยจ้างแบ็คโฮมาขุดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้าวัดจะทำลานจอดรถเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็ขุดไปเจอรูปปั้นนางยักษ์ เรียกว่าเป็นตนไหมเออเป็นยักษ์ตนนี้นะฝังอยู่ใต้ดิน
ก็นำขึ้นมาตั้งไว้ชาวบ้านก็แวะเวียนมากันหนึ่งในนั้นคือพระสงฆ์จากวัดใกล้เคียงครับ
ไม่ได้อยู่วัดบังพลับด้วยนะอยู่วัดอื่นแต่ได้ยินข่าวก็เลยมา เห็นเลขหกกับสามครับ
นี่หกกับสามเหรอ เออเอานิ้วชี้อยู่ตรงนั้นน่ะบริเวณหน้าผากของนางยักษ์
แล้วผู้นำชุมชนกับชาวบ้านก็ตั้งชื่อให้ว่าแม่นางยักษ์พลับพลายครับ
แล้วก็จุดทูปอันเชิญไปไว้ด้านหน้าวิหารที่กำลังสร้างชั่วคราวให้ชาวบ้านมาขอโชคขอลาภกัน
แล้วเดี๋ยวจะสร้างเป็นศาลถาวรให้เลยจะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบางพลับสืบต่อไปครับ
ในแต่ละวัดเนี่ยก็มีชาวบ้านนำธูปเทียนเอาผ้าสามสีมากราบไหว้เสี่ยงเซียมซีด้วยนะ
ขอเลขเด็ดกันคึกคักโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ก็คือสิบห้ากันยายนครับ
บางคนก็ได้เลขสองตัวไปสามตัวอ่านี่สามตัวไป จะนำมาเสี่ยงโชคกัน ฮะ
วันนี้แหละรอลุ้นกันขอให้รวยๆส่วนคนขับรถแบ็คโฮที่มาจะมาปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ย
คุณผู้ชมที่ขุดเจอรูปปั้นนางยักษ์บอกว่าก่อนหน้านี้อ้าวพี่ฝันนี่พี่ฝันนี่
ทำไมอ่ะพี่ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบอ่ะโอ้แล้วเขาเชื่อว่าในฝันนั่นแหละก็คือ
แม่นางยักษ์พระพลายมาให้โชคตอนนี้ซื้อตุนไว้แล้วหลายใบแล้ว
แต่ไม่บอกเลขนะกลัวเลขเคลื่อนโอ้โหพี่รู้ซะด้วยส่วนจุดที่ที่ขุดพบแม่นางยักษ์พลับพลายนั้น
คนในพื้นที่บอกว่ามันเป็นป่าช้าเก่าตั้งแต่กรุงศรีตอนปลายนะ
เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชเนี่ยมาตั้งค่ายอยู่บริเวณนั้นครับ
ต่อกันที่อุทัยธานีชาวบ้านเขาไปขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดหนองบำรุครับ
ไปดูครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาไปขอโชคลาภจากท้าเวสวรรณที่ผมว่า
วัดหนองบำรุเนี่ยนะครับอยู่ที่ตะบนไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับ
นะครับองค์ท้าเวสสุวรรณที่วัดแห่งนี้นะครับแตกต่างจากองค์ท้าเวส สุวรรณทั่วไป ใช่
ดูกาย สี ดำเลยนะ กายดำพระพักทอง นี่ ฮะนี่ฮะอ่า นะครับ วรกายพระวรกายสีดำพระพักสีทองฮะความสูงนี่สี่เมตรห้าสิบนะ
เมตรห้าสิบเซนติเมตรครับองค์ท้าเวสุวรรณที่วัดหนองบำรุนะครับ
จัดสร้างขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคืออย่างนี้มีเท่าแก่คนหนึ่งคุณผู้ชมไปปรึกษา
หลวงพ่อรุ้งท่านเจ้าวาดวัดคือท่านประสบปัญหาทางธุรกิจต้องการจะสร้างท้าเวสสุวรรณ
ท้าเวสวันไว้เป็นที่พึ่งทางใจนะครับซึ่งหลวงพ่อลุงนะครับก็แนะนำ
เอาสร้างสร้างเป็นแบบศิลปะเขมรโบราณก็แล้วกันนะ
กระทั่งกลับจากวัดไปไปฝันไปฝันว่ามีรักตนมียักษ์ตนใหญ่เลยนะ
ยักษ์ตนใหญ่เลยนะนะครับพระพักษ์สีทองวรกายสีดำนะครับ
มาโดนบันดาลให้เกิดโชคเกิดลาบและให้ตัวเลขเท่าแก่มา
เท่าแก่ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่คุณผู้ชมครับได้โชคเป็นล้านน่ะ
ได้โชคเป็นล้านก็เลยมาจัดสร้างองค์ท้าเวสวรรณนะครับ
ในรูปแบบศิลปะเขมรโบราณนี้
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ศรัทธานะครับเอาทูบนะฮะมาจุดเสี่ยงทาย
ได้เลขอะไรได้เลขอะไรคุณผู้ชมดูนะดูนะนะครับ
ทำไมมี สี่ตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้าเหรอหรือศูนย์เนี่ย ทำไมสี่ตัว
นี่แหละครับแล้วก็ไปดูเลขที่นะครับ
มือซ้ายที่ถือถือกระบองสินะครับเขาบอกเห็นเป็นเลขนะ

ที่เขาเห็นนะเบิร์ตไม่ได้ใบ้อะไรนะ
หรือหอยหรือหอยหรือเห็ดหรือยังไง
ชาวบ้านเขาเรียกว่านี่คือพญาเห็ดหอย

ใช่พญาเห็ดหอยหายากนะหนึ่งในล้านนะพี่

เอาแบ่งกันให้ดีหอยเชอรี่พี่ก็ชอบใช่ไหม
อะไรนะ หอยเชอรี่เออนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านนะเขามาดูเห็ดประหลาดอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สิบสอง ค่ะ
อยู่ที่วังหินของศรีสะเกดเขาไปเจอเห็ดพึ่ง
เอาไหนบอกเห็ดหอยคือเห็ดพึ่งคือชื่อ

แล้วดอกเห็ดมันมุดไปในกระดองหอย
ไม่มีดอกหอยมุดในกระดองเห็ดนะคุณผู้ชม
แต่มันติดอยู่ตรงเปลือกหอยเชอรี่แบบนี้แกะก็แกะไม่ออกอะ

เออ แล้วแต่จินตนาการ
คุณลุงเจ้าของบ้านบอกแบบนี้โอ้ยตอนเช้านะ
ออกไปทุ่งนาตามปกติเห็นเห็ดดอกเล็กมีอะไรติดอยู่นะ
ก้มเด็ดขึ้นมาดูอ้าวมีเปลือกหอยติดมาด้วย
เขย่าดูเปลือกหอยมันก็ไม่ร่วง

ชาวบ้านแห่มาดูก็เลยเรียกว่าพญาเห็ดหอย

ใครเจอพญาเห็ดหอยจะมีโชคมีลาบ
มันเป็นเรื่องที่หาดูได้ยาก

เอาเลขไอ้หกห้าหนึ่งก็มี
บางคนบอกหนึ่งหกบางคนบอกหกห้า
แต่เลขทูปล่ะเลขทูปได้เป็นเลขอะไรอะ
พอจุดเสี่ยงทายมาแล้วขอดูเลขทูบหน่อย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเ ห็นไหม อะไรอะแปดเก้า แปดเหรอ?
อืมก็ไม่รู้แหละยังไง

ก็สปอร์ของเห็ดไงมันไปตกตรงเปลือกหอย
แล้วมันก็เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติไหม
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเหตุเกิดจากความเหงา
อันนี้เหตุเกิดจากสปอร์และความชื้น
คุณผู้ชมมีเหตุที่ไปเกิดขึ้น
ผิดที่ผิดทาง แต่ถูกเวลา ตรงไหน
หลังกระบะคุณผู้ชมฮะเป็นท้ายกระบะ

เจ้าของรถชื่อพี่สุดาวันอายุห้าสิบสองปี

รถคันนี้อายุสามสิบปีคุณผู้ชม

พอกลับมาเออป่วยเป็นไข้หวัดกันทั้งครอบครัว
พอหายป่วยปุ๊บถึงได้มาดูนะ
คือขับทุกวันนะพี่น้ำแข็ง แต่ไม่ดูนะ อา
หายป่วยปุ๊บมาดูท้ายกระบะเออมีดอกเห็ดผุดออกมา
ปกติก็จอดตรงนี้ประจำไม่เคยมีเหตุมาก่อนครับ

ก็เลยจัดเต็มกับทะเบียนของรถคันนี้ซะเลยครับ

นี่เขาบอกด้วยนะ จัดไปอย่างหนักหน่วงอ๋อเหรอ

เบา เบา หอมปากหอม คอที่ว่าเนี่ย

ผู้หญิงคนนี้วัยเบนเจอร์เพศนะครับ

นี่แหละครับสารเจ้าแม่ตะเคียนครับ

คุณผู้ชมครับวัดโขดทิมธารามที่ระยอง
โหพอใกล้วันของอ่าของนักเสี่ยงโชคเนี่ย
ก็มีนักนิยมตัวเลขไปขอโชคลาภกันนะครับ

จุดทูปขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ

เธอบอกว่าฝันเห็นเด็กชวนมาทำบุญนะครับ

แปดนะเพราะอันนี้มันไม่มีเลขให้ดู

ส่วนเลขทูปเสี่ยงทายอันนี้มีไหม

ทบทวนกันอีกทีสำหรับเลขมหาทักษะของหมอไก่พพาธินี

สลับล่างสลับบนสลับสองสลับสามกันให้ดีครับ

รอดูหน้าจอไทยรัฐทีวีขอให้โชคดีกันนะคะ